นี่เด็ดใช่ไหมพีกัญชางั้นจัดต่อเลยค่ะสูบกัญชาเหมือนกัน
ไม่ใช่เด็กค่ะโตแล้วโตแล้วเป็นเจ้าอาวาสค่ะ
เอ้า ร่วมเข้ากฐินทุกอย่าง
คนทำบุญน่ะด้านในก็นี่แหละโอ้ยแต่งองค์ทรงจีวรทรงยำเนื้อแบบนี้
ซึ่งเพจเนี่ยระบุเอาไว้ว่าใส่สบงแล้วทรงยำเนื้อเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในสุโขทัยนะคุณผู้ชม
นักข่าวของเราไปที่วัดนี้ค่ะวัดฤทธิ์สิริราชเจริญธรรม
อยู่ที่อำเภอเมืองของสุโขทัยเจอพระครูแมวพระครูแมวเนี่ยเจ้าอาวาสเขาเรียกเอ่อ
เป็นเจ้าอาวาสชาวบ้านจะเรียกพระครูแมวพระครูแมวชื่อของท่านคือพระครูสมุสำรวยค่ะ
ท่านบอกว่าอ๋อในคลิปนั้นน่ะเหรอ อาตมาเองเอ้ายังไงท่าน
คือเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนปลายเดือนตุลาเข้าไปในกุฏิพระลูกวัดแล้วเห็นไง
เห็นว่ามีกัญชาอยู่แล้วตัวท่านเจ้าอาวาสท่านเป็นเบาหวาน
น้ำตาลขึ้นพอดีกัญชามีสรรพคุณอะไรคุณผู้ชมลดน้ำตาลในเลือด

ใช่ทางการแพทย์จัดซะหน่อยอัดซะหน่อย
แล้วคนถ่ายคลิปน่ะก็เป็นพระลูกวัดเจ้าของกุฏิแหละ

แต่ก็คิดว่ามัน ได้ขึ้นไปจริงบนกุฏินั้น
ก็คิดว่ามันเป็นยารักษาโรคก็เลย

ผู้ที่นำคลิปไปเผยแพร่ขณะนี้เขาได้ออกจากวัดไปหรือยังครับ
โยมคลิปนี้มันเก่าไปแล้ว

เจ้าคณะอำเภอเนี่ยเขาก็ตั้งกรรมการสอบอัตมาไปแล้ว
สำนักพุทธสุโขทัยเนี่ยก็มาถามข้อได้จริงอัตมาแล้ว
ให้อำนาจคณะสงฆ์ในการจัดการก็ใช้กัญชารักษาโรคไง

แต่เจ้าคณะอำเภอก็ภาคทันไว้นะทำทันบนเอาไว้

เพราะว่าคลิปนี้มันไปปรากฏในเพจไง
ส่วนกรณีที่มีผู้กล่าวหาว่าเจ้าอาวาสเอาเงินจากการทำบุญของญาติโยม
สร้างบ้านให้กับลูกสาวของเจ้าอาวาส
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าโอ๊ยไม่จริงหรอก
อาตมามาบวชเนี่ยอัตมาตัดขาดจากครอบครัวแล้ว
แล้วเรื่องที่บอกว่าพาพี่สาวที่ไม่มีครอบครัวมาอยู่ในวัดให้ช่วยงานวัดเนี่ย
จริงทางกรรมการวัดก็รับรู้ไม่ได้มีใครค้านนี่
อ้าวก็พี่สาวก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณกับอัตมาเหมือนกัน
นี่ค่ะคณะสงฆ์สอบสวนลงบันทึกปากคำเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมเอาข่าวนี้มานำเสนอ
คือท่านก็ยืนยันว่านี่คือกัญชาทางการแพทย์